ขับรถอยู่บนทางด่วนดีคุณสองคนระวังนะคะ
อยู่ดีมันจะมีอะไรตูม
หล่นมาใส่รถแบบนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะขับรถอยู่ดีบนทางด่วนจริง
แล้วทำไมกระจกมันแตกแบบนี้
เดี๋ยวบนทางด่วนถ้ามันจะตกมาได้
มันต้องตกมาชิ้นส่วนยานอวกาศหรือไง

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณนนทวัฒน์แต้รัตนาชัย

เขาบอกเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงเย็นของวันพุธ

เจ้าตัวอยู่ที่ทางด่วนฉลองรัฐก็คือใช้เส้นทางด่วน
แล้วจากด่านเก็บผ้าผ่านทางบางประกงนี่เห็นกันแล้ว

ปรากฏขับมาด้วยความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อยู่ดีไอ้เจ้าเนี่ยเมื่อกี้ แผงโซล่าเซลล์

ล็กกระจกหน้ารถแตกอะคุณดอม ใช่โซล่าเซลล์ที่มีเขาบอก เซลล์เหรอ
ความยาวถึงสองเมตร หนักประมาณยี่สิบกิโลกรัม โอ้โห
ลอยมาจากไหนไม่รู้คุณบอยบอก
เห็นอีกทีคือเต็มเต็มหน้ากระจกรถเขาแล้ว
ตอนนั้นค่ะคุณบอยตั้งสติประคองรถเอาไว้โชคดีไม่เกิดอุบัติเหตุนะ รีบติดต่อเจ้าหน้าที่ขอความช่วยเหลือและไป
ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สอนอทางด่วนหนึ่งค่ะแล้วก็เลยไปขอ
ขอเจ้าหน้าที่ว่าขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยได้ไหมอืม
ในวันเกิดเหตุปรากฏพอดูเสร็จเห็นเลย
คงสงสัยใช่ไหมจ๊ะว่าแผงโซลา เซลล์เนี่ยมาจากไหน เออมา จากไหน อืม
เขาบอกพอไปดูกล้องปุ๊บเห็นทันทีว่า
มันหล่นมาจากรถตู้ที่ขับอยู่ข้างหน้าเขา
แล้วหลังจากนั้นก็ปรากฏว่า
คนขับรถตู้เขาก็แสดงความรับผิดชอบนะคะ
ติดต่อมาแสดงตัวแล้วบอกว่าจะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดเลย
น่าจะหนักนะ ใช่คุณบอยบอกแบบนี้ค่ะฝากเตือนหน่อยได้ไหม
รถหลายคันเดี๋ยวนี้เห็นติดแผงโซล่าเซลล์
ให้เช็คความพร้อมติดให้มันแน่นหนาหน่อย

ว่าอยู่อยู่บนทางด่วนอะไรมันหล่นลงมามันต้องหล่นจากฟ้า
อ๋อแต่นี่หล่นจากรถโอเคเข้าใจ ครับ ใช่ค่ะ